คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องนี้กันนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งคือไม่ยอมกินยารักษาจิตเวท
เกิดอาการคุ้มคลั่งจำแม่ของตัวเขาเองไม่ได้นะฮะ
บอกว่าเป็นใครนี่ปลอมตัวมาหรือเปล่า
แม่บอกนี่แม่เอง นี่แม่เองลูกจำแม่ไม่ได้เหรอฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้าไปล้อมจับกลุ่มนะฮะ
ใช้กำลังถึงสามสิบนายในการไปที่บ้านหลังนี้
เพราะแม่มาแจ้งความบอกว่าลูกชายไม่กินยา

แถมลูกชายเคยชอบเก็บสะสมอาวุธปืนด้วย
กลัวลูกชายจะคลุ้มคลั่งและใช้ปืนมาฆ่าคนในบ้านนะครับ

กี่นายรู้ไหมฮะสามสิบนายทั้งในและนอกเครื่องแบบครับ
ตำรวจของสพรัฐนาธิเบศพร้อมกำลัง

ที่ตำบลบางเขนอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ

พบอาวุธปืนพร้อมใช้กระจายอยู่เต็มบ้านเลยนะคุณนะ

ส่วนตัวหนุ่มคลุ้มคลั่งไม่พบในบ้านนะคุณนะ
พบแต่อาวุธลูกกระสุนอะไรแบบนี้นะฮะ

เหตุการณ์นี้คือคุณป้าวัยห้าสิบหกปีเนี่ย
เข้าขอความช่วยเหลือกับทางด้านภูมิกับการสพรัฐนาธิเบศ
ขอให้ตำรวจช่วยไปรับตัวลูกชายอายุ สามสิบห้า ปีไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
คุณแม่บอกแบบนี้ไม่ได้ให้มาจับตัวนะ

ลูกชายมีอาการคลุ้มคลั่งครับ
โดยภายในบ้านอยู่กันเพียงลำพังสองคนแม่ลูก
แล้วก็เมื่อวานนี้ลูกชายเริ่มมีอาการคลุ้มคลั่ง

หาว่าไม่ใช่แม่เป็นคนอื่นปลอมตัวมาหรือเปล่า
แม่ก็บอกนี่แม่เองนี่แม่เองลูกจำแม่ไม่ได้เหรอฮะ
ลูกชายเป็นคนชอบเก็บสะสมอาวุธปืน

และมักจะนำออกมาเล่นด้วยนะคุณนะ

อาวุธปืนเต็มไปหมดเลยอะ ครับแม่เลยกลัวฮะกลัวลูกชายเนี่ยจะทำร้าย เยอะมากค่ะ
แล้วก็ลูกชายจะเอาอาวุธปืนมาคุ้มคลั่งแล้วก็มายิงคนนะฮะ
คือลูกชายมีอาการป่วยหลังจากพ่อซึ่งเป็นนายทหาร
ได้เสียชีวิตไปเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมานะครับ
ลูกชายก็เริ่มซึมเศร้าแล้วก็มีอาการป่วย

ใช่ค่ะแต่จริงแม่เล่าให้ฟังนะว่าลูกอะ
เริ่มมีอาการทางจิตที่แม่สังเกตได้ตั้งแต่ตอนอายุสิบสี่อะ

แล้วแม่ก็บอกว่าก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาลมาตลอด
คือลูกชอบปืนไงมาขอเล่นบีบีกัน
แล้วเขาจะสะสมปืนพวกแบบแบงค์กันเก็บเอาไว้ตั้งแต่เด็กเลย
แล้วทีนี้พอแม่เริ่มเห็นว่าเอาลูกเอาปืนมาควงเล่นในบ้านแบบนี้
ก็เลยบอกลูกเอาไปเก็บเถอะแต่ก็ไม่ฟัง
พอจะพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็ไม่ยอมไป
แล้วนี่แหละแม่ก็เลยตัดสินใจรอบนี้ไม่ไหวจริงต้องแจ้งตำรวจนะคะ

ผู้ชายวัยสามสิบห้าปีคนนี้เดินทางมาพบตำรวจ
ที่ห้องสืบสวนของสพรัฐนาธิเบสแล้วนะครับ

ให้การว่าปืนบางกระบอกเป็นปืนมรดกจากพ่อ
กระบอกซื้อมาเองเพราะเป็นคนชอบสะสมอาวุธปืน
ตำรวจก็พาตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาล
ตามที่คุณแม่ร้องขอไว้นะฮะ
ส่วนอาวุธปืนยึดไว้ตรวจสอบก่อน
ว่าถูกต้องมีทะเบียนมีอะไรหรือเปล่านะฮะ

บางส่วนที่ตำรวจตรวจสอบไปเพิ่มเติม
อันนี้เจอเรียบร้อยแล้วแต่ก็ต้องตรวจสอบให้ครบทุกกระบอกด้วยนะคะ